ข่าวแรกนะครับไปดูเหตุคนร้ายปลาหินใส่กระจกรถก่อน
รถคันนี้จอดอยู่ในซอยนะครับแถวยานวาปรากฏว่า
มันแปลกตรงที่คนร้ายก็ไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรไป
แล้วมาปลาทำไมนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปฮะ
โอ้โห นี่ฮะ คนร้ายวิ่งมาเวียงแต่ไกลเลยนะนี่
อ้าแขนมาแต่ไกลเลยแล้วก็ปลาหินใส่กระจกรถครับ
นี่คือซอยนาวินถนนเชื้อเพลิงแขวงช่องนนทรียานาวา
แต่คนร้ายก็ไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรไปนะฮะ
คือไม่รู้ว่ามีเหตุจูงใจอย่างอื่นหรือเปล่า
คลิปเหตุการณ์นี้นะครับเพจเจ๊ม้อย วี พลัส นะครับนี่โอ้โหดูสินะครับ
กระจกหลังแตกเลยนะฮะคนร้ายปลาหินใส่กระจกรถ
แล้วก็ไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรไปเจ้าของรถนะครับ
เปิดครัวค้าขายอยู่คือบอกว่าอายุก็จะหกสิบแล้วนี่
นี่ต้องเอาไอ้เทปกับผ้าใบมาแปะไว้แบบนี้ไว้ก่อน
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามนายสมศักดิ์คุณาธรนะครับ
เป็นพ่อเจ้าของรถคันเสียหายนะฮะเล่าบอกว่า
รถยนต์คันนี้จอดโอ้สามปีกว่าแล้วจอดในซอยโรงเรียนปฐมนนทรีย์เนี่ย

กระทั่งมาเกิดเหตุช่วงตีสามของวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา